อะไรอร่อยอย่างห่อหมก ห่อหมกที่ทานกับข้าวสวยร้อนนะคุณผู้ชม
อร่อยนักหนาแต่ร้านนี้จะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน
เปิดเตาแล้วจ้า จ้า
รีบไปเลยบริเวณหน้าตลาดร้อยเสาตลาดขายของฝากในตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดบ้านเพนะคะ มีร้านขายห่อหมกปลาอินทรีที่ขึ้นชื่อเลย
ร้านนี้นะนี่เห็นไหมเขาโชว์ปลาอินซีปูสด

เนี่ยเอามาทำเป็นห่อหมกปลาอินซีค่ะชื่อว่าห่อหมกป้าจิ๋ว
เป็นของคุณเตือนตาบุญญาภาค่ะ
ใครมาที่บ้านเพระยองเนี่ยต้องมาแวะซื้อนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นของดิบของดีของขึ้นชื่อ
ใครที่ไม่มาซื้อเนี่ยโอ้โหหรือว่าพลาดเลยทีเดียว
สำหรับห่อหมกป้าจิ๋วเนี่ยป้าจิ๋วสาธิตให้ดูเลย
จิ๋วบอกทำแบบนี้มาเกือบห้าสิบปีแล้ว
มีทั้งแบบปิ้งและแบบนึ่ง
ใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันไปนะ
ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลโอ้โหป้าจิ๋วบอก
ขายกันแทบไม่ทันห่อกันวันละเป็นพันห่อค่ะ

ส่วนสูตรเด็ดป้าจิ๋วแอบบอกกันด้วยว่า
จะใช้เนื้อปลาอินซีสดเลยค่ะ
แล้วก็มีไข่ไก่พริกเกลือน้ำตาลกะทิสด
กะทิเนี่ยต้องเป็นหัวกะทิเท่านั้น
แล้วใบมะกรูดเนี่ยหั่นมามันได้กลิ่นหอมนะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมกับใส่ขมิ้นลงไป
เพื่อจะได้มีสีเหลือง สีออกมาสวยงาม ให้สีสวย
จากนั้นนำไปแช่ไว้ในถังแช่เย็นก่อน
เพื่อให้เนื้อปลาอินซีและเครื่องปรุงเนี่ย
มันเกิดการรัดตัวอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะ
จากนั้นค่อยตักใส่ใบตองแล้วก็ใส่ห่อ
อาจจะเป็นถ้วยใบตองก็ได้หรือว่าเป็นใบตองห่อนะ
ก่อนที่จะเทลงไปเนี่ยจะต้องรองด้วยใบโหระพาและใบชะพลูก่อนนะคะ
เสร็จแล้วก็เอาไปปิ้งย่างหรือจะไปใส่ซึ้งนึ่งก็ได้แล้ว

ส่วนการนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะ

ส่วนการปิ้งก็ดูความสุขตามความเชี่ยวชาญของคุณป้าเขา
พูดถึงป้าจิ๋วเนี่ยป้าจิ๋วก็บอกตอนนี้ขายดีมาก
มากจนต้องตุนปลาอินซีเอาไว้สำรองให้เต็มตู้แช่เลย

เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมารอซื้อกันตลอดทั้งปีมาเมื่อไหร่ก็ต้องอยากได้อะ
ไม่มีใครที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยพลาดไปเพราะป้าเนี่ยมีของไว้รอตลอด
ก็เลยทำให้ป้ามีรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ใครเห็นแล้วอยากจะสั่งซื้อให้เบอร์โทรเอาไว้นะคะ
ห่อหมกป้าจิ๋วที่จังหวัดระยองค่ะ